ไฟไหม้ฟางกันหน่อยเชื่อว่าข่าวนี้พี่เบิร์ตเนี่ยอ่านมาหลายครั้งแล้ว
ในช่วงปีที่ผ่านมาพี่ขวัญก็เหมือนกันแล้วบอกเล่าคุณผู้ชมแบบนี้หลายต่อหลายครั้ง
คราวนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
เกิดขึ้นที่ศรีสะเกดคุณผู้ชมไม่ได้ไหม้ฟางอย่างเดียว
ไหม้วอดทั้งรถบรรทุกทั้งคันค่ะ เนี่ยโอ้ โห โอ้โห หมดหมด
ไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรเลยคุณผู้ชมดูสิ
นี่เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่บ้านหนองลุงตำบลตาเกต
อำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกดค่ะช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ย
คุณดูสิเออดูไม่ออกเลยว่านี่คือมันไหม้รถบรรทุก
เพราะมันแบบดำเป็นตอตะโกหมดแล้วอะคุณผู้ชมชาวบ้านแถวนั้นค่ะ
ช่วยกันดับไฟกันแบบโกลหนนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันฉีด
ไล่น้ำสกัดเพลิงที่มันโหมลุกไหม้รอบรถบรรทุกหกล้อนะคะ
รถเนี่ยเป็นรถยี่ห้ออิซูซูบรรทุกฟางข้าวมาเต็มคันรถเลยค่ะ
ใช้เวลานานมากกว่าจะดับได้คุณผู้ชมเกือบชั่วโมงเนี่ย
สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะจากการสอบถามนายอังคารยิ่งยศนะคะ
เป็นเจ้าของนะฮะแล้วก็คนขับรถเล่าให้ฟังว่าเขาก็ขับรถบรรทุกฟางข้าวคันนี้
ขับมาจากทุ่งนาท้ายหมู่บ้านนี่เองจะเอาฟางข้าวทั้งหมดไปเก็บไว้ที่บ้าน
แต่พอขับขับมาถึงจุดเกิดเหตุเกิดเพลิงลุกไหม้จากด้านท้ายของรถอย่างรวดเร็วคุณผู้ชม
แล้วก็ลุกลามจนเผาวอดเสียหายแบบนี้โอ้โหไม่เหลือเขาโครงรถเลยนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยหลังจากที่หลายคนสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่ามันเกิดจากความร้อนของท่อรถยนต์หรือเปล่า
ร้อนแล้วไปโดนฟางเพราะว่ารถรุ่นเก่าแบบนี้ระบบไฟฟ้าไม่มีแน่นอนนะ
อาจจะไปโดนฟางแล้วก็เกิดเป็นประกายความร้อนเป็นประกายไฟแล้วก็ติดพลึบเดียว
อย่างที่บอกไฟไหม้ฟางมันเร็วมากแล้วจะไม่เหลืออะไรนะครับ
คุณผู้ชมก็ระมัดระวังกันด้วยเพราะว่าเป็นอาชีพของหลายพื้นที่เหมือนกัน